พิธีโนราโรงครูเนี่ยก็มักจะมีคนที่มีอาการแบบองค์ลงคนสองคนบ้าง
แต่งานนี้องค์ลงกันหลายคนเลยค่ะ

นี่เป็นเหตุการณ์การเข้าทรงของครูหมอโนราของภาคใต้ค่ะ
ที่โนราโรงครูคณะโนราพินโยสองหิ้งจังหวัดพัทธลุงนะ
เขาเป็นการเข้าโรงครูแบบร่วมตระกูล

ครูหมอโนราเข้าทรงจะอยู่กันคนละบ้าน
ซึ่งแต่ละบ้านก็จะมีหิ้งครูหมอที่นับถืออยู่แล้ว

ทำให้งานวันนี้มีหลายคนที่โดนครูหมอโนราเข้าทรง
ภายในโดราโรงครูก็จะมีหลายฝ่ายนะคะ
ทั้งฝ่ายปู่ย่าฝ่ายตายาย
อย่างที่เราเคยเล่ากันไปหลายครั้งแล้วนะคะว่า
ผู้คนที่เข้ามาในพิธีเนี่ยจะไม่มีใครรู้ตัวมาก่อนเลยว่า
ตัวเองจะถูกเลือกให้องค์ลงหรือว่าเข้าทรงหรือเปล่า
ส่วนใหญ่แล้วครูหมอโนราจะเลือกเอง
แล้วอยู่ดีก็จะมีอาการแปลกแบบนี้ขึ้นมาเลย

นี่ค่ะคนที่อยู่ในพิธีก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปบรรยากาศ
เพราะว่าไม่เคยเห็นกันบางคนก็ไม่รู้ตัวมาก่อนด้วย
นี่เป็นเศษเซี่ยวส่วนหนึ่งของพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ
ลูกหลานมโนรานั้นได้มาร่วมพิธีแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้
เป็นถือว่าเป็นความรู้ให้กับคนอื่นนะยังไงขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะคะจาก